ไปต่อจังหวัดร้อยเอ็ดดูสิว่าคุณจะเรียราชไหม

คาเฟ่ที่นี่เขาบอกบรรยากาศแปลกใหม่มาก
ใครที่เป็นสายหมู่สายวัดดวงต้องไปเลย

โอ้โห แม่ตะเคียนคาเฟ่

สาธุก่อนเลยจ้าเอาดูโลโก้ร้าน

ไปวัดดวงกันหน่อยว่าคุณจะเรียราชไหมนะคุณชนะนะ
แม่ตะเคียนคาเฟ่นะอยู่ในบริเวณวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามหมู่หก
ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เป็นคาเฟ่เครื่องดื่มสองชั้นเลยมีต้นตะเคียนขนาดใหญ่
อายุหลายร้อยปีอยู่กลางร้าน
สีแล้วเข้ามาปุ๊บคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศชั้นหนึ่ง
มันร่มเย็นมากแต่ว่าเคาน์เตอร์มันดูตกแต่งลายคุ้นๆอยู่เหมือนกัน อ่ามันก็สวยแต่มันแอบวังเวงมันแอบขนลุกนิดๆ มันมันแปลกใจ
คือภายในร้านมีที่ให้นั่งรับประทานขนมเครื่องดื่ม
แล้วก็ตรงนั้นเขาเอาโรงศพมาทำการตกแต่งในร้านด้วย

จริงทั้งหมดทั้งมวลนี้คือร้านมันอยู่ในวัดถูกไหมคุณ
และเขาก็อยากจะแฝงคติธรรมในการใช้ชีวิตยังไง

ไม่มีใครใหญ่กว่าโลง เออ

ใช่ไหมถูกต้องถ้าเกิดว่าใหญ่กว่าโรงมันจะมีบางส่วนโผล่ออกมา
มันไม่ได้ค่ะคุณและนี่คืออะไรพัดลมพวงหลีด
บรรยากาศคือแบบตกแต่งให้เราแบบมีสติในการใช้ชีวิตว่าง่าย
บรรยากาศชั้นสองก็จะมีรูปปั้นเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ
แล้วก็จะมีสารเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ใต้ต้นตะเคียนเลย

มีเครื่องเส้นไหว้บูชาใครอยากมาไหว้จริงมาได้เลยนะ
นอกจากจะมาไหว้ตามความเชื่อแล้วเนี่ย
คุณได้เห็นแบบบรรยากาศคาเฟ่แบบแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร
ที่มันแฝงเรื่องของแง่คิดคติธรรมในการใช้ชีวิตนะ
คือไปถึงแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าไปดื่มกาแฟอย่างเดียว

แต่อย่างที่บอกแหละว่ามันได้รู้สึกถึงชีวิตนะ
ว่าแบบเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเป็นวัฒจักร
สักก็ทุกคนต้องผ่กต้องพาเจอต้องผ่านเห็นมั้ยคะ
ครั้งหนึ่งไหมคุณชนะลองนะ ไปลองดื่มเครื่อง ต้องไปไป
ดื่มดูเขาจะเสิร์ฟมาแบบนี้คุณเห็นใส่พานไหมคุณเอาดอกบัว

แม่ตะเคียนคาเฟ่เนาะอยู่ที่วัดเกษมทรัพย์พัฒนาราม

ไอเดียเขาดีเนอะไอเดียดี ลาเต้ ลาเต้นะไปสั่งลาเต้นะ ตะเคียนชิโน่มีไหม
จะคาปูชิโน่นะ